ประมาณไม่เกิน สอง ปี ใครจะขับรถหรือว่าขนส่งสินค้าไปภาคอีสานจะเดินทางได้สะดวกมากขึ้นผ่านทางมอเตอร์เวย์สายใหม่
บางปะอินสระบุรีนครราชศรีมาใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงเองครับ
การก่อสร้างเป็นทางนะฮะซึ่งเป็นตอนทางแยกต่างระดับสระบุรีจุดเริ่มต้นจากโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือมอเตอร์เวย์สายบางปะอินสระบุรีนครราชสีมานะครับก็มีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปแล้วร้อยละ สิบแปดจุดสอง เร็วกว่าแผนเนี่ยร้อยละ ห้าจุดเก้า
มอเตอร์เวย์สายบางปะอินสระบุรีนครราชสีมานั้นมีระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ ตั้งเป้าว่าจะเปิดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ประชาชนเนี่ยขับรถสัญจรไปมาได้
โครงการนั้นแล้วเสร็จก็จะช่วยเสริมศักยภาพด้านการคมนาคมขนส่ง
การเดินทางไปเที่ยวช่วงเทศกาลต่างระบบโลจิสติก
แล้วก็แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพหลโยธินกับถนนมิตรภาพ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต่างนะครับช่วงหยุดยาว
ซึ่งจะมีปริมาณรถนั้นใช้ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
แล้วก็มีเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ใช้บริการด้วย
เส้นทางนี้ครับใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ

ลงนามสัญญาก่อสร้างไปแล้ว ยี่สิบห้า ตอนอีก สิบห้า ตอนที่เหลือนั้น

มีวงเงินการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อย ล้านบาทครับ